อีกหนึ่งเรื่องค่ะนี่คุณเก่งทัชยาวันก่อน
ฉันไม่ทำสกรูปเขาก็เชื่อเรื่องบ้างไฟพญานาคอยู่แล้ว
แล้วก็วันที่หนึ่งค่ะพฤศจิกายนจะเป็นวันเปลี่ยนดวงนะคะ
ตามความเชื่อของเก่งนะคะ จะทำบุญใหญ่เหมือนกันนะคะที่บ้านค่ะ ค่ะ

ปรากฏว่าถามไปถามมาเขาบอกว่าเคยได้เลขเด็ดนะนะคะมาจากงานศพ
เพราะว่าเป็นคนมีเซนต์แรงตรงนี้นะคะอาจจะเป็นยังไงนะคะ

ส่วนใหญ่ผมจะได้เลขจากโทษนะครับส่วนใหญ่ผมจะได้เลขจากจากจากงานศพ

เช่นวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้ครับบางทีไปไหว้ญาติพี่น้องไหว้ญาติเพื่อน
ไหว้คนรู้จักเวลาปกติเราไม่ค่อยจะไปร่วมงานศพ
แล้วถ้าเกิดไปไหว้ปุ๊บมักจะได้พรจากตรงนั้นอะไรแบบนี้
ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบ้านที่เห็นเนี่ยค่ะ

ลอตเตอรี่มาสี่งวดค่ะเขาบอกว่าได้จากบ้านเลขที่นะคะ
ซึ่งดิฉันก็ไปส่องมานะคะก็บ้านเลขที่
เจ็ดทับหกสามสอง เออก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อค่ะ